อันนี้ทีแรกก็คิดว่าจะไม่เดือดร้อนเท่าไหร่ แต่พระท่านบอกมาท่านบอกมาว่าโยม
โยมอย่าคิดว่าพระอย่าคิดว่าวัดก็ไม่เดือดร้อนนะตอนนี้ก็เริ่มเดือดร้อนแล้วค่ะ
ออกไปบินทบาทไม่มีใครมาใส่บาทเลยด้วยซ้ำค่ะ โอ้โหคือบ้านเราไม่ได้มีแต่วัดใหญ่ใหญ่ไง
ค่ะนะวัดเล็กเล็กก็เยอะนี่นะฮะนี่ครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้คุณสุดปรีดามหายศผู้สื่อข่าวของเรานะครับ ไปที่วัดแห่งนี้คือวัดลาดเป้ง
อยู่ที่จังหวัดสมุทรสงครามนะฮะเพราะว่าพระที่วัดท่านบอกว่าโอ้โห
โควิดสิบเก้านี่พระสงฆ์ก็เดือดร้อนเหมือนกันนะโยมนะ
พระท่านบอกว่าที่บอกว่าวัดไม่เดือดร้อนพระไม่เดือดร้อนเนี่ยอันนี้ไม่จริงนะ
หากใครบอกว่าพระไม่ได้รับผลกระทบจากโควิดสิบเก้าเพราะว่าพระกับวัดเนี่ย
อ่าไม่ได้มีปัญหาอะไรต้องเดือดร้อนเนี่ยไม่ใช่เลย
เนื่องจากพระและวัดอยู่ได้ด้วยศรัทธาของญาติโยมทั้งนั้น หากญาติโยมอยู่ในภาวะทุกข์ยาก
พระและวัดก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันนะฮะ พระท่านบอกว่าตั้งแต่เกิดสถานการณ์โควิด สิบเก้า แพร่ระบาดนะครับ
ก็แน่นอนว่าคนก็ออกมาใส่บาทน้อยลงค่ะคือน้อยลงไปแบบเห็นชัดชัดน่ะ
น้อยกว่าครึ่งอะเกินครึ่งอะนะ พระบางรูปเนี่ยออกบิณฑบาต แล้วกลับมาที่วัด
ไม่ได้ อาหารจากญาติโยนกลับมาเลยก็มี ก็ต้องอาศัย พระร่วมวัดรูปอื่น
ที่ไปเส้นอื่นสายอื่นแล้วได้อาหารมาก็มาแบ่งกันฉันแบ่งกันเนี่ยนะฮะ
ก็พออยู่กันได้นะคือคือพระท่านบอกว่าท่านก็เข้าใจว่านี่ไม่ใช่สถานการณ์ปกติ
ส่วนหนึ่งก็อาจเป็นเพราะว่าญาติโยมเองก็กลัวเรื่องของเชื้อโรคอ่า
มาตรการเฝ้าระวังต่างหรือญาติโยมเองก็มีปัญหาเศรษฐกิจก็เลยไม่ได้ออกจากบ้านมาใส่บาท
ส่วนกิจนิมนต์ต่างนะจากปกติญาติโยมก็จะมานิมนต์ไปกิจนิมนต์นะฮะ
งานนั้นงานนี้นะครับก็พอได้ปัจจุปัจจัยอะไรมาบ้างอ่า
เอามาดูแลวัดดูแลตัวเองนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยทุกวันนี้ เหลืองานเดียว ค่ะ
คือเวลามีงานศพ เดี๋ยวฟังพระท่านนะฮะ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
ชาวไทยทำบุญบังสกุล หรือทำบุญในเทศกาลสงกรานต์ในตอนเช้า
ส่วนใหญ่ตอนนี้พอโดนยกเลิกเสร็จโยมก็จะมีแบบบางทีมาทำบุญตักบาตร
แต่ก็คือใส่ที่บาทที่เราเตรียมไว้ส่วนกลางแต่ทางวัดเนี่ยไม่ได้ประกอบพิธีกรรม
ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับเพื่อที่จะเป็นการสนองนโยบายของรัฐบาล
แล้วก็กฎมหาเถรสมาคมด้วยนะครับเป็นการควบคุมโรคอีกประการหนึ่ง
ที่วัดแห่งนี้มีห้องอบสมุนไพรนะฮะเป็นห้องอบสมุนไพรของวัดที่มีชื่อเสียงมาก
สมุทรสงครามนะครับก็จะช่วยรักษาชาวบ้าน
โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะครับเป็นห้องอบสมุนไพรที่ญาติโยมเขาจะสมทบทุน
ตามแรงศรัทธาเดือนหนึ่งก็เป็นเงินหลายหมื่นค่ะอ่าแล้วก็จะนำเงินเนี้ย
จ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าดูแลพระสงฆ์เวลาอาภาษณ์ของวัดค่าใช้จ่ายอื่น
แต่ตอนนี้เนี่ยห้องอบสมุนไพรของวัดต้องปิดไปแล้วนะฮะ
เพราะว่าไม่มีทุนทรัพย์ที่จะมาดำเนินการต่อ
แต่เมื่อเกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า ขึ้นมาเนี่ย
ทำให้ต้องสั่งปิดห้องอบสมุนไพรลงเพื่อที่จะ
เพื่อดำรงถึงความมาตรการความรักษาความปลอดภัยไว้
ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่า
ห้องอบสมุนไพรเนี่ยเป็นที่เปิดเป็นที่สาธารณะบริการประชาชนโดยตรงนะครับ
ก็ทำให้จะถือว่าพระก็ตกงานนะ
คุณโยมก็อย่าเพิ่งท้อเขาเรียกว่าพระก็ยังตกงานเลย
สำหรับห้องอบสมุนไพรนะสำหรับจตุปัจจัยนะ
ก็มาสามารถที่จะรวบรวมนำมาเป็นค่าใช้จ่ายในการใช้หนี้สงฆ์
ค่าน้ำค่าไฟของวัดถือว่าเป็นรายได้หลักของวัดเลย
ตอนนี้ก็หายไปเลยนะครับอันนี้ก็เป็นผลกระทบที่เขาเรียกว่า
เราจะต้องสู้กันไป มันเป็นเรื่องการป้องกันการแพร่ระบาดด้วย
ห้องอบสมุนไพรก็ต้องปิดอะทีนี้ปกติญาติโยมมาใช้ก็จะบริจาคอะไรไว้
ว่าเออ บางวัดเนี่ยพระก็เยอะหลายรูปใช่ไหมญาติโยมใส่บาททำบุญกันน้อยลง